ตำรวจจับกลุ่มเจ้าของเฟรนชายดารุมะซูชิได้แล้ว
วันนี้ช่วงสายนะคะนี่แหละค่ะ
แล้วก็ล่าสุดก็รับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
ที่ทำไปก็เพราะว่าขาดสภาพคล่องทางการเงินนะคะ
ก็เลยต้องขายคูปอง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพื่อที่จะนำเงินมาหมุนค่ะ

พอดีว่าผู้เสียหายเขาก็อยากรู้ว่าเราจะทำยังไงต่อ
เราจะคืนเงินให้เขาไหมหรือว่าจะแบบเปิดร้านต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ ขายสมบัติหมดแล้วจริงไหมครับ

จะคืนเงินให้ผู้เสียหายทั้งหมดเลยไหมพี่

อะไรที่ทำให้เราเดินทางกลับมาครับพี่?

หรือว่าบอนนี่นะคะอายุสี่สิบปี
ผู้ต้องหาคดีช่อกงและความผิด

วันนี้ตำรวจก็ไปจับกลุ่มถึงสนามบินค่ะ

ถ้าสังเกตดวงตาเนี่ยแดงกำเหมือนเหมือนกับร้องไห้อะค่ะ
ตำรวจก็คุมตัวมาสอบปากคำที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ช่วงสายที่ผ่านมานายเมธาถูกนำหมายสารเข้าคุมตัวนะคะที่สนามบินสุวรรณภูมิ
กำลังห่อพิ้วสัมภาระหลังจากกลับมาจากต่างประเทศเลยค่ะ
ตอนที่ไปเนี่ยตำรวจก็ตรวจค้นพบเงินสดติดตัวอยู่ สองหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ
หรือกว่าเจ็ดแสนบาทไทยแล้วก็มีหนังสือเดินทางหนึ่งเล่ม
นายเมธาถ้าย้อนกลับไปเริ่มเป็นข่าวเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา
หลังจากที่มีข้อมูลว่าเขาไปต่างประเทศตั้งแต่วันที่ สิบหก มิถุนายน
ก็มีข่าวว่าไปที่ดูไบหลังจากนั้นก็เดินทางต่อไปที่สหรัฐอเมริกา
แล้วก็เดินทางกลับมาที่ประเทศไทยวันนี้ล่ะค่ะ
นายเมธาถูกออกหมายจับสองข้อหาก็คือข้อหาร่วมกันช่อกงประชาชน
และนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ค่ะ
ซึ่งก็อาจจะเข้าข่ายความผิดด้านอื่นอีกหรือไม่นะคะ
อย่างเช่นความผิดฐานฟอกเงินและความผิดตามพระราชกำหนดกู้ยืมเงิน
อันเป็นการช่อกงประชาชนซึ่งแต่ละความผิดเนี่ย
ก็จะมีลักษณะต่างกรรมต่างวาระค่ะ
จากการสอบสวนเนี่ยนะคะนายเมธายืนยันว่าเขาก่อเหตุเพียงคนเดียว
สาเหตุที่ทำก็เพราะว่ามาจากการขาดสภาพคล่อง
เพื่อที่จะให้ได้เงินเป็นจำนวนมากมาหมุนเวียนในธุรกิจค่ะ
แต่ว่าปรากฏว่าพอยิ่งทำ
ก็ยิ่งกลับทำให้สถานการณ์แย่ลงค่ะ ครับ

เขาเปิดร้านเนี่ยปีห้าเก้าใช่ไหมครับ
แล้วก็มาเริ่มเริ่มทำขายคูปองออนไลน์เนี่ยปี หกสาม
แล้วก็ ดั้มราคาลงมาเยอะๆเลย
คือปีเนี่ยมกราปีห้าปีหกห้า

ก็คือช่วงตั้งแต่โควิดอะไรประมาณนี้ครับ
เขาเขากล่าวอ้างอย่างนั้นนะครับ
ทางตำรวจก็รับฟังแต่ว่าไม่ได้ปักใจเชื่อนะครับ
มูลค่ายอดหนี้ที่เขาบอกว่าโดนทวงอย่างหนัก
แล้วก็สู้ไม่ไหวจนต้องหนีไปต่างประเทศนะคะ
พอจะทราบไหมคะว่ามูลค่าเท่าไหร่
เห็นว่าเป็นร้อยล้านเหมือนกันนะครับ เพราะเขา

นี่แหละค่ะแล้วก็อย่างที่เราทราบกันนะคะว่าผู้เสียหายจากกรณีนี้เนี่ย
มีหลายส่วนเหลือเกินแล้วก็เป็นจำนวนมากด้วยนะคะ
ถ้าจัดกลุ่มเนี่ยก็จะเป็นสามกลุ่มสำคัญสำคัญประกอบด้วย
กลุ่มที่ หนึ่ง เป็นนักธุรกิจผู้ซื้อแฟรนไชส์สี่ราย
กลุ่มที่ซื้อคูปองไปบริโภคมีหนึ่งราย
แล้วก็กลุ่มที่ซื้อคูปองไปจำหน่ายต่อสี่ราย
มูลค่าความเสียหายของกลุ่มผู้ลงทุนธุรกิจเนี่ย
ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบสอง ล้านบาทค่ะ ครับ
แล้วก็กลุ่มลูกค้าที่ซื้อคูปองไปแล้วเสียหายไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ล้านบาท
ซึ่งกลุ่มนี้ยังไม่ได้เข้าแจ้งความ
เพราะว่าความเสียหายของเขาก็คือมาจากการที่เขาไม่ได้รับค่าวัตถุดิบ

คือจำนวนเงินเนี่ยมหาศาลทีเดียวนะคะ
ตำรวจตอนนี้เนี่ยได้อายัดบัญชีเพื่อตรวจสอบเส้นทางการเงินทั้งหมดของนายเมธา
แล้วก็ยังไม่ตัดประเด็นเรื่องการเดินทางออกนอกประเทศของเขาด้วย
ว่าเป็นการไปเพื่อไปถ่ายเททรัพย์สินหรือเปล่านะคะ
แต่ว่าในชั้นสอบสวนนายเมธายืนยันว่าไม่มีทรัพย์สินใด

พรุ่งนี้ก็เตรียมส่งฝากขังศาลแล้วก็คัดค้านการประกันตัวค่ะ